ไปดูเรื่องราวความเชื่อฮะต้นตะเคียนเป็นสิ่งที่เราพูดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนปีมะโวและปีนี้เรา ก็จะพูดถึงต้นตะเคียนกันต่อไปกับต้นตะเคียนที่นี่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเลยครับ ค่ะ
เอ้าโอ้โห ต้นใหญ่ต้นโตมาพร้อมกับผ้า

แล้วแต่แต่ว่าผืนใหญ่ผืนยาวเลยนะคะ
แน่นอนเลยครับคุณผู้ชมครับต้นตะเคียนต้นใหญ่ต้นนี้เขาว่ากันว่าให้โชคให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ตรงบริเวณปากทางเข้าบ้านดงเย็นอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเข้ามาขอโชคลาภที่ต้นตะเคียนยักษ์อายุร่วมร้อยปีที่ให้โชคกับชาวบ้านรวยต้อนรับปีใหม่ชาวบ้านเขาบอกว่าได้โชคกันมาเยอะหลายรายด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือ คือคุณสัมพันธ์ครับน้องใบตองคุณชิสา
เขามาพร้อมกับครอบครัวญาติพี่น้องมาเลยมากราบไหว้แล้วก็มาแก้บนด้วยเขาบอกนี่เขาเปิดสำนักนะไม่ใช่สำนักทรงเจ้า แต่เป็นสำนักงานทนายความ อยู่ที่บริเวณตรงนี้ตรงศาลตรงนี้พอดีเลยแต่ว่า อ๋อ
ตั้งแต่เปิดสำนักงานทนายความตรงนี้ก็ได้โชคได้ลาบจากต้นตะเคียนเรื่อยมา
ไอ้ยะเรียกได้ว่ามีลูกความมาก็เยอะแล้วก็ได้โชคได้ลาบก็มีด้วย
นี่เฮงปังเลยนะเนี่ยแล้วคุณสัมพันธ์ยังบอกอีกว่าภรรยาผมก็ดวงดีดวงดียังไงครับ
ภรรยาของเขานะครับเห็นตุ๊กแกมันตกลงมาจากต้นตะเคียนก็เลยถูกสามตัวตรง
เฮ้ยเห็นตุ๊กแกตกลงมาจากต้นตะเคียนแล้วถูกสามตัวตรง
โอ้โหมีกี่ต่อเต่าเมื่อกี้ที่พูดไป
เออนับไม่ถ้วนนับไม่ทันเลยค่ะ
ต่อไม่รู้รู้แต่ตัวเดียวแหละที่ตกมาดิฉันก็วิ่งไปถึงปากซอยแล้วค่ะ
เออเราก็อยากจะถูกตรงกับเขาบ้างเหมือนกันแต่ไม่รู้มันจะมีโชคลาภแบบเขาหรือเปล่านะ
แล้วในวันนั้นที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเขาก็กำลังทำพิธีขอบคุณแม่ตะเคียนกันอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ
จัดอาหารมาเส้นไหว้เครื่องคาวหวานมาเต็มผลไม้ต้องมีแล้วที่สำคัญเขาบอกว่ามีหุ่นนางตะเคียนผ้าสามสีพร้อมกับเลี้ยงชาวบ้านในหมู่บ้าน
เฮงปังกันทั้งหมู่บ้านอิ่มน้ำสำรัด
ไทยรัฐทีวี ทีวีมหาชน
แค่นั้นพอแล้ว ไอ้ไอ้ข้างล่างตัดออก มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว
แต่ว่าข้างบน แค่ข้างบน ข้างล่างมันไม่ได้มีความหมายอะไร
เป็นทูบมงคลและเป็นช่องมงคลไปด้วย